เริ่มต้นวันนี้กันด้วยเหตุการณ์สงครานที่โคราชครับท่านผู้ชมครับ
มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยทะเลาะวิวาดกัน
ตีกันกลางงานสงคราน

ล้มลงไปแล้วทีนี้ลุกไม่ขึ้นเนี่ยเรียบร้อยเลย ต้องไปรุมกันแบบ นับสิบอะค่ะ ใช่คือ
ภาพนี้มีแม่ค้าที่อยู่ริมถนนข้างทางเนี่ยเขาถ่ายไว้ได้ พร้อมๆกับการพยายามตะโกนบอกว่า อืม
พอเถอะพอเถอะเรียกตำรวจด้วยนะฮะ

การรุมทำร้ายกันในกรณีนี้เนี่ย
มันโหดร้ายมันโหดเยี่ยมเกินไป

นี่ค่ะคือนอนนิ่งไปนานแล้วอะ

นะ คือลุมเขาขนาดนี้แล้วแบบ

เนี่ยฮะเหตุการณ์นี้เป็น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

ส่งเสียงห้ามแล้วก็ห้ามปรามนะฮะ
ก่อนที่มีคนเข้ามาห้ามนะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
ได้ภาพอย่างที่ท่านเห็นนะครับ

เหตุการณ์นี้ที่นครราชศรีมานะครับ

ยกพวกสองฝั่งตะลุมบอลกันนะ

ก็มีคนที่บันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ

แล้วก็ล้มอยู่กลางถนนอย่างที่ท่านเห็นเนี่ย

มีคนนำตัวส่งโรงพยาบาล

ล่าสุดทราบว่ารู้สึกตัวแล้ว
แต่ว่ายังสาหัสอยู่ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์

คนเขาก็พยายามจะห้ามนะคะ ครับ

เจ็บช่วงนั้นก็คือมึนเมาสุราด้วยวิ่งหนีกลุ่มวัยรุ่นคู่กรณีไม่ทัน
ล้มลงไปก็เลยถูกรุมทำร้าย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
บนถนนจอมสุรางญาติหน้าศาลเจ้าโง่โจ้ ใกล้กับสี่แยกหนองบัวรองเขตเทศบาลนคร
ราชศรีมานะครับ คลิปนี้ถูกแชร์กันไปโอ้โหเป็นหมื่นครั้งนะครับ
และล่าสุดครับทางตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาบอกว่า
ผู้ที่ถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสแบบสลบเหมือดไปเลย
ชื่อว่านายอดีศักดิ์สเกลหรือว่านายแจ็คอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ
ตอนนี้สามารถตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ตำรวจเขาบอกว่าจากคลิปทั้งหมดเนี่ยคนที่เข้าไปรุมทำร้ายมีทั้งหมดเก้าคน
ตอนนี้จับได้แล้วสี่นะครับสี่คนนี้สารภาพว่าวันเกิดเหตุ
กลุ่มของนายอดีศักดิ์ได้เดินมาประแป้งแล้วก็สาดน้ำใส่กลุ่มของตน
แล้วก็ไปลวนลามแฟนสาวของเพื่อนในกลุ่มอืมอ่า
ก็เลยเกิดการวิวาดกันขึ้นแล้วก็รุมทำร้ายกันขึ้น
ตอนนี้ตำรวจกำลังไล่อีกห้าคนนะครับกำลังเร่งติดตามจับกลุ่มตัวอยู่
ต้องเอามาดำเนินคดีนะครับ ค่ะคือตำรวจก็บอกว่าคนที่ล้มลงไปแล้วก็ถูกรุมเนี่ย
เหมือนกับว่าก็เมาแหละแล้วก็วิ่งหนีไม่ทันแล้วก็ล้มลงไป
แต่ถึงแม้ว่าเขาจะไปลวนลามไปปะแป้งใส่แฟนในกลุ่มเพื่อนก็ควบคุมตัวเขา
ส่งเจ้าหน้าที่ดีไหมให้เจ้าหน้าที่เขาดำเนินการไม่ใช่มารุมทำร้ายเขาแบบนี้นะคะ
แล้วอย่างนี้ก็ทำให้เห็นอีกอย่างหนึ่งนะ
ว่าไอ้ที่ยกพวกกันไปกินกันเมากันไม่กลัวใครเราไม่กลัวใคร
ถึงเวลาเนี่ยล้มลงมาเนี่ยเหลือคนเดียว
เพื่อนไปหมดแล้ว ทิ้งเลย สาหัสเลย ยังไม่หมดมีอีกหลายคลิป
คุณภาคภูมิรุมทำร้ายกันตะลุมบอลกันในงานสงคราน
มีเฟซบุ๊กหนึ่งนะคะเขาแชร์ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
ช่วงประมาณหนึ่งทุ่มยี่สิบสามนาทีเกิดขึ้นที่ศรีสะเกษนะคะ ครับ
ลองสังเกตดูดีดีเหตุการณ์นี้มีคนถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งศพด้วย
คือไปรุมทำร้ายไม่พอชักปืนขึ้นมายิงเขาด้วยนะคะ

ขอแสดงความเสียใจกับคนที่เสียชีวิตด้วย
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะมุมบนด้านซ้าย
ก็จะมีผู้ชายใส่หมวกกันน็อกจอดรถจักรยานยนต์อยู่

คุยเสร็จปุ๊บก็กลับมาขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
แต่มีวัยรุ่นนะคะเขาตีกันนะคะภาพอาจจะมองไม่ค่อยชัดมาก
เขาไล่ตีกันมาแล้วก็ผู้ชายใส่เสื้อสีแดงเนี่ยถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
รุมต่อยไปหลายหมัดแล้วก็ถูกยิง
จนล้มหน้าคว่ำไปกับพื้นแล้วก็นิ่งไปกับพื้นนะคะ
ถูกยิงแล้วกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ยังไม่สะใจกระทืบซ้ำอีก
คืนนี้มันมาเล่นสงกรานมันพกปืนมาเล่นสงกราน
เขาตายนะคะเสียชีวิตนะคะเหตุการณ์เนี้ย นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สงกรานศรีสะเกดนะคะ ครับ อื
ยังไม่หมดมีอีกคลิปคุณผู้ชมศรีสะเกดเหมือนกัน ครับ
กันทรลักษณ์นะคะคนเห็นเหตุการณ์เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
วัยรุ่นหลายคนเลยล่ะค่ะเขาเหมือนกับทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
แล้วก็เนี่ยตะลุมบอลกันในปั๊มน้ำมันนะคะเหตุการณ์นี้
มีคนพยายามไปห้ามสุดท้ายก็แยกย้ายกันไป
เขาก็เลยโพสต์คลิปนี้ในโลกโซเชียลก็ระบุข้อความว่า
ใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ต้องระวังนะเพราะว่าอาจจะถูกลูกหลงได้
คนที่ไปเที่ยวเขาก็หมดสนุกอะ ถูกค่ะเจอแบบนี้กลัวสิคะ
อยู่ในรถก็ไม่กล้าลงจากรถอยู่ในปั๊มเนี่ยมารุมกันแบบนี้
แล้วชื่อเสียงของจังหวัดชื่อเสียงของพื้นที่เขาก็เสียหายไปด้วย
เพราะว่าพอมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นแชร์กันไปมีข้อความกันไปพูดถึงกันไป
ก็บอกเกิดขึ้นที่นั่นที่นั่นที่นี่จังหวัดเขาจัดงานมาอย่างดีเขาเสียหายหมด
เจ้าหน้าที่เขาพยายามอย่างดีนะชาวบ้านในพื้นที่พยายามดูแลกันอย่างดี
แต่มันมีคนพวกนี้อยู่นะครับเหมือนกับชาวบ้านที่พัทยาจังหวัดชนบุรี
เขาเบื่อเหลือเกินมันเกิดขึ้นบ่อยเหลือเกินนี่ฮะ งานสงกรานที่พัทยา
วัยรุ่นสองกลุ่มยกพวกตีกัน แล้วกลุ่มนึงเนี่ย ค่ะ
ที่ไปทำร้ายเขานะใส่กางเกงชั้นในตัวเดียว

ทั้งอนาจารย์ทั้งวิวาสนะครับเป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาส
ที่เกิดขึ้นในงานสงครานที่พัทยาจังหวัดชนบุรีนะครับ

วัยรุ่นผู้ชายก็ยกพวกตะลุมบอล
วัยรุ่นอีกคนนึงที่สวมเสื้อสีเหลืองนะฮะ
โดดถีบเตะเข้าไปหลายครั้ง
ก็มีชายสวมเสื้อสีขาวเข้ามาห้ามนะครับแยกกันออกมาแต่ว่ากลุ่มที่รุมเตะแล้วก็ถีบเนี่ย แต่งตัวมาเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยการใส่กาง

งกรานทีไรงามหน้าสุดคงไม่พ้นพัทยา
ปีนี้เอาอีกใส่กางเกงในตัวเดียวเดินโชว์วัยวเพศไปมา
ขอถามตำรวจสพเมืองพัทยาปล่อยแบบนี้ได้อย่างไร
แล้วก็ได้บรรยายบอกว่าน้องเสื้อเหลืองที่โดนรุม
เหตุเพราะไม่ชอบหน้ากันโดนผลักไปชนอีกคนนึง
คนที่โดนน้องเสื้อเหลืองกระเด็นไปชนก็ช่วยกันรุมน้องเสื้อเหลือง
สรุปนี่มันเมืองอะไรขอถามเจ้าหน้าที่เมืองพัทยา
นาจารย์แบบนี้คุณปล่อยให้มาเล่นสงครานได้อย่างไร
กฎหมายประเทศนี้อยู่ที่ไหนประเพณีอันดีงามของไทยอยู่ที่ไหน
คือถามไปยังเจ้าหน้าที่เนี่ยอันนี้ถามได้
แต่ในมุมหนึ่งก็ต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่เขาด้วยเล่นกันกี่จุด
โอ้โหแล้วเดี๋ยวพัทยาอีกยาวเลยนะวันไหลพัทยาเนี่ยอีกหลายวันเลยเนี่ยค่ะ
เขาก็พยายามเขาคงพยายามตั้งด่านตรวจค้นดูอะไรให้เต็มที่แล้วล่ะ